ผู้ชายวัยห้าสิบเอ็ดปีที่จังหวัดตากนะฮะ
ถูกอดีตภรรยาตามราวี

แล้วใช้มีดฟันหัวฮะจนเลือดอาบหน้าเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ด้ามมีดหักเลยนะฮะ
แล้วก็ผู้ชายที่ถูกฟันหัวเลือดอาบหน้าได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ทีมกู้ภัยตากร่วมใจสงเคราะห์ได้เดินทางลงพื้นที่ครับ
หลังจากได้รับแจ้งให้ไปรับผู้ได้รับบาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณที่ตำบลหนองบัวเหนือ

ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุอยู่ท้ายหมู่บ้าน

ส่งผลให้การเดินทางค่อนข้างจะทุลักทุเลกว่าจะถึง

เลือดอาบหน้าจริงนะฮะผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
มีบาดแผลถูกฟันด้วยอาวุธมีดเข้าที่บริเวณหว่างคิ้วและศีรษะ

ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
กว่าจะออกมาจากพื้นที่บ้านได้ไปถึงโรงพยาบาลก็ไกลพอสมควรคุณ
ตอนเข้าเนี่ยเส้นทางก็ยากลำบากตอนออกมาก็ยากลำบากเช่นเดียวกันนะครับ
จากการสอบถามญาติของผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลฮะ
เป็นอดีตภรรยาของผู้บาดเจ็บซึ่งมักจะตามราวีเป็นประจำ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตภรรยาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาเลยนะฮะและทั้งคู่ก็มีปากเสียงกัน
กระทั่งฝ่ายหญิงใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายฝ่ายชาย
ฝ่ายหญิงก็ขี่รถหลบหนีไปครับ
เบื้องต้นญาติของผู้บาดเจ็บต้องการจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะครับ
แต่ผู้บาดเจ็บคนนี้คุณอดีตสามีคนนี้
ยังคงห่วงใยอดีตภรรยา ไม่อยากให้ดำเนินคดีนะครับ
เพราะเกรงว่าจะถูกจับขังคุกหรือเสียค่าปรับตามกฎหมาย
ซึ่งอดีตภรรยาเนี่ยฐานะยากจนไม่มีเงินเสียค่าปรับอย่างแน่นอนนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ติดต่อสอบถามความคืบหน้า
ไปยังญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าขณะนี้อาการบาดเจ็บไม่น่าห่วงแล้ว
หมอได้ทำการเย็บบาดแผลบริเวณหน้าผากสี่เข็ม

แล้วก็กลับมาพักผ่อนแล้วก็ออกไปทำงานรับจ้างแล้วคุณนะ

เทปูนไปกับนายจ้างตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีนั้นนะครับ
ในส่วนของผู้บาดเจ็บเองยืนยันไม่แจ้งความ

ที่ต้องทำมาหากินเช้าชามเย็นชามเหมือนกัน

บอกว่าฝ่ายอดีตภรรยามักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว

มักจะอารวาสตบตีฝ่ายชาย

แต่เลิกไปแล้วก็ยังไม่ไหวมาตามราวีนะครับ

เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของฝ่ายผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
เคยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ไปแจ้งความเอาผิดนะ
แต่ว่าผู้บาดเจ็บเองก็ยืนยันจะไม่ดำเนินคดีกับอดีตภรรยา
คือยังรักแหละรักอยู่เป็นห่วงอยู่
ว่าจะไม่มีเงินมาแล้วก็จะมาจ่ายค่าปรับ
หรืออดีตภรรยาอาจจะต้องติดคุกติดตารางเนี่ย

แต่ก็เป็นห่วงอดีตภรรยาซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ